เรื่องนี้กันหน่อยอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันคนก็ให้ความสนใจที่ใช้คำนี้ขุมทรัพย์อดีตพระคมเพราะอะไร ขุมทรัพย์จริง
ใช้เป็นคำนี้จริงๆค่ะเพราะว่าไปขุดที่ป่าหลังวัดอะแล้วเจอทั้งเงินสดทั้งทองรวมๆแล้วเนี่ยนะเป็นหลักร้อยล้านอะคุณผู้ชม
นี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือทางพระลูกวัดเนี่ยก็พาเจ้าหน้าที่ไปนะ
แล้วก็ไปชี้จุดนะที่อยู่ตรงนี้เนี่ยคือด้านหลังวัดค่ะ
จุดซ่อนสมบัติของอดีตพระอาจารย์คมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปพร้อมกัน
นี่เราไม่เห็นคนขุดฝังทรัพย์สินใต้ดินมานานแล้วนะ
ใช่ แล้วเนี่ยอยู่ตรงป่าหลังหลังวัดป่า ธรรมคีรีค่ะที่โคราช
พอไปขุดดูนะเจอเป็นแบบทองรูปภัณฑ์ฝังอยู่ในดินเพียบเลยอะ
ทั้งทองคำแท่งทองรูปภัณฑ์รวมๆแล้วน่ะ เป็นมูลค่านะกว่า สิบเก้า ล้านบาท
แล้วก็เจอเงินสดอีกเงินสดเนี่ยแปดสิบกว่าล้านโอ้โห
และอีกจุดหนึ่งค่ะที่มีการซ่อนทรัพย์สินลักษณะเหมือนกับเป็นช่องหิน
คล้ายกับอุโมงอยู่ลึกจากผิวดินไปประมาณเมตรสองเมตรอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาต้องเอาไฟนะส่องส่องก่อนนี่นี่ส่องลงไปด้านล่าง
แล้วเห็นเป็นเหมือนกับห่อผ้าค่ะพอเอามาดูอ้าวมีทรัพย์สินถูกซ่อนอยู่อีกเพียบเหมือนกันค่ะ
แล้วการตรวจค้นกุฏิของอดีตพระคมจากการตรวจค้นตู้เซฟ
คุณผู้ชมอันนี้อันนี้ตอนที่เอาเอาห่อผ้าขึ้นมาแล้ว ดูข้างในก็มีทรัพย์สินอยู่นะคะอืม
ทีนี้จากการตรวจค้นในตู้เซฟแล้วก็กระเป๋าเดินทางโอ้โหกระเป๋าเดินทางอีก สองสาม ใบ
ตู้เซฟเนี่ยนะเจอเป็นทองคำแท่งทองคำแท่งขนาดแบบเท่าฝ่ามือเลยนะหกแท่ง
อันนี้ยังไม่รู้นะว่าหนักเท่าไหร่ แล้วนอกจากนั้นค่ะของกลางที่ตรวจเจอทั้งหมดเนี่ย อ่า
เจ้าหน้าที่นะเขาบอกว่าโอ้โห ดูสิคะคุณผู้ชมภาพเนี้ย ต้องเอาโต๊ะ ยาวเนี่ยมา ต่อกัน โอ้โห กี่ โต๊ะเนี่ย
ไม่รู้กี่โต๊ะต่อกี่โต๊ะ แล้ววางทรัพย์สินทั้งหมดนะคะแยกเลยนะ ทองคำไปโต๊ะหนึ่ง อ่าเงิน ครับ
เงินสดเป็นปึ้งปึ้งแบบนี้วางไว้โต๊ะหนึ่งสมุดบัญชีธนาคารโอ้โหแล้วก่อนหน้าเนี้ย
ที่เจ้าหน้าที่ยึดของกลางเอาไว้เป็นบัญชีน้องสาวของอดีตพระคม
แล้วก็เงินสดที่อยู่ในกระเป๋าน่ะรวมๆแล้วรอบนั้นน่ะก็หนึ่งร้อยแปดสิบสองล้าน
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชม รอบก่อน ร้อยแปดสิบสอง ล้าน มาเจอรอบล่าสุดอีกเป็นร้อยล้าน
โอ้โห รวมแล้วเนี่ยนะ ทองคำที่แบบแท่งเท่าฝ่ามืออีกหกแท่งใช่ไหม
ถ้าเกิดนับมูลค่าดูเนี่ยขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะรวมมูลค่าแล้วเนี่ยประมาณสามร้อยกว่าล้านบาทนะ
เรื่องนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ย
ท่านก็บอกนะบอกว่าคดีนี้ตำรวจขยายผลจากเส้นทางการเงินของผู้มีจิตศรัทธา
ทำบุญบริจาคเงินกันมาเยอะแล้วก็พบว่าอดีตพระคมเนี่ย
ก็มีพฤติการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินพบข้อมูลในการก่อเหตุ
ก่อเหตุมาเมื่อสามปีที่แล้วตั้งแต่ปีหกสามค่ะ
ซึ่งอดีตพระคมกับน้องสาวก็ให้การภาคเศษนะ
บอกว่าต้องเอาเงินไปเก็บไว้ที่บ้านเพราะว่าสะดวกในการเบิกจ่าย
ส่วนทางด้านอดีตพระหมอเจ้าวาดก็ให้การซัดทอดนะ
ว่าอดีตพระคมเนี่ยเป็นผู้สั่งการทั้งหมดเลยนะคะ บ้านเจอหลังวัดอย่างเงี้ย ผมถามว่าตำรวจเป็นเรื่องของของการบริจาคนะครับด้วยด้วยจิตศรัทธานะครับ เพียงแต่ว่า วิธีการนำไปใช้จะทำไม่ไม่ถูกแค่นั้นเองจากพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยมันก็คงตอบคำถามได้ในตัวอยู่แล้วว่ากลั่นแกล้งหรือเปล่านะครับ
ถ้ากลั่นแกล้งเนี่ยโอ้โหของกลางขนาดนี้มันจะไปเอาจากจากไหนมา ด้วยของกลางขนาดนี้เงินในบัญชีอย่างเงี้ยมันก็มันก็ชัดเจนอยู่แล้วมันก็ไปมันมันไม่ได้ว่ามาใส่กันวันเดียว
มันก็เป็นการสะสมมาในปีหกสามนะครับ
เงินไปเจอที่บ้านเจอหลังวัดอย่างเงี้ย
ผมถามว่าตำรวจจะไปกลั่นแกล้งยังไง ใครจะไปกลั่นแกล้งเขาได้
เขาทำอย่างนี้มานานแล้วด้วยนะครับก็
จริงๆแล้วก็ไม่เหมาะที่จะมาเป็นพระนะครับ
ชัดเจนไหมคะคุณผู้ชม แล้วทางพนักงานสอบสวนกองปราบเนี่ยนะ ครับ
ก็เลยต้องเอาตัวอดีตพระคมหรือว่าตอนนี้ก็เป็นในคมแหละ
รวมถึงอดีตพระหมอหรือว่านายวุฒิมา รวมถึงน้องสาวของอดีตพระคมฮะ

สามคนนี้นี่ที่ชี้ลูกศรไว้เนี่ยนะ
นำตัวไปฝากขังต่อสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง

ทั้งสามคนเนี่ยนักข่าวของเราไปทำข่าว
ว่าสังเกตเห็นแล้วรู้เลยเครียดสีหน้าสีตาเนี่ยเครียด
แล้วก็มีการยื่นคำร้องขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะ
บอกว่าเหตุผลคือไม่ได้กระทำความผิดศาลไม่ให้ประกันค่ะ
ให้เหตุผลบอกว่าพฤติการนี้มันเป็นการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา
ปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยกลัวว่าจะหลบหนี
ดังนั้นจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ อืม
พอมีเรื่องของอดีตพระคมขึ้นมาแบบนี้เนี่ย
คุณผู้ชมแน่นอนว่าทำให้ผู้ที่ศรัทธา
หรือคนที่เคยเกี่ยวข้องกับอดีตพระคมก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเสื่อมเสีย
คือกรณีนี้คนตกใจกันเยอะมาก

ลูกศิษย์ลูกหาเยอะทีนี้เป็นที่ถกเถียงกันว่า
อดีตพระคมเคยเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัวยานสัมปโนหรือเปล่า
แต่เรื่องนี้ลูกศิษย์ของวัดป่าบ้านตาดยืนยันไม่นะ
ไม่ใช่ลูกศิษย์นะ ลองฟังหน่อยคุณผู้ชม
นักข่าวเนี่ยไปที่วัดเกษรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีก็ไปเจอกับลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน
แล้วก็เล่าให้ฟังว่า ตัวเขาเองเนี่ยนะ หมายถึงตัวลูกศิษย์นะเป็นลูกศิษย์อยู่กับหลวงตามหาบัวก่อนจะละสังขารมาหลายสิบปี
แต่พระอาจารย์คมหรือตอนนี้เป็นในคมนะ
ไม่ได้มาบวชที่วัดนี้นะไม่เคยมาจำพรรษาที่นี่นะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าในคมเนี่ยบวชที่ไหน
เคยเห็นก็แต่ตอนเป็นคารวาส
เพราะตอนนั้นในคมใส่ชุดนักศึกษามา
มากราบแม่จันดีน้องสาวของหลวงตามหาบัวครั้งเดียวครั้งเดียว
น่าจะกราบเพราะเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็มาศึกษาธรรมแค่นั้นเอง
แต่ไม่ได้มีการรับรองให้เป็นลูกศิษย์
อาจจะแค่แวะมาเยี่ยมเยียนก็เท่านั้นเองครับ
อันนี้ที่ลูกศิษย์ของวัดป่าบ้านตาดท่านบอก
ซึ่งมันสอดคล้องกับลูกศิษย์อีกคนนึง
ชื่อว่านายพงศธรอายุห้าสิบห้าปีก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน
ยืนยันว่า ในคมเนี่ยไม่ได้มาบวชที่วัดป่าบ้านตาด

ไม่เคยมากราบแต่เห็นรูปอยู่ในหนังสือเท่านั้นเอง
เขาเคยได้ยินมาได้ยินมาคลับคล้ายคลับคลาอะไรสักอย่างว่าว่า
ลองฟังลองฟังพงศธรคนนี้ดู
ครับผมครับแต่ว่าอยู่ตั้งแต่ปีห้าศูนย์ครับเห็นงานอยู่นี่ก็คือย่ำกับไปเห็นงานกับบ่เห็นมามากราบ
ตาเทียนะครับผมได้ยินได้ยินว่าเพิ่นมาทั้งทั้งสายคุณแม่จันดีครับผม แต่งงว่าเพิ่นมาตอนใดจังใดเนาะครับบ่บ่เคยเห็นเหมือนกัน แต่บ่เคยจำวัดอยู่วัดบ้านตาดแม่นบ่ค่ะ เท่าเท่าที่ฮู้บ่บ่เคย
พี่พงศธรลูกศิษย์วัดคนนี้ก็บอกนะว่า
ไม่เคยเห็นนะ ว่ามากราบหลวงตามหาบัวแต่อย่างใดบ่ครับผมครับ แต่ว่าอยู่ตั้งแต่ปีห้าสิบครับ

เคยได้ยินแค่ว่ามาทางสายแม่จันดีก็แค่นั้นเองครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องของพระเรื่องของเจ้า

โพสต์เลยเหมือนเหน็บอะนะ

อาตมาไม่ยึดติดในเงินทองเพราะเงินก็โอนให้น้อง

แล้วคนคนที่ศรัทธานะ
คนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาฟังแล้วอาจจะจี๊ดขึ้นมา
เขียนว่าพวกโยมควรสั่งสมบุญกันให้มากนะ
ส่วนการสั่งสมเงินและทองปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาตมาเอง
แล้วในโพสต์นี้นะคือมีการไปคอมเมนต์
บอกว่ากิเลสฆ่าใครอย่าแตะค่ะพระอาจารย์ท่านสอนไว้
รวมถึงเขียนว่ายิ่งให้ยิ่งได้นโยม
คืออัตมาก็ยิ่งได้ส่วนพวกโยมก็ยิ่งจน
คือแบบว่าเป็นข้อความธรรมดาที่เจ็บแสบคันทั้งเลยนะ
แล้วคนไปคอมเมนต์ต่อคมมาก